เราก็เริ่มต้นกันที่เรื่องราวของฉายาคนกีฬาในวงการนะครับ
ที่ถูกตั้งชื่อกันโดยสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย

ในปีที่ผ่านมาเนี่ยมี สิบสอง คนในวงการกีฬาที่ถูกตั้งฉายาเนี่ย